คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมว่าอาถรรพ์ไหมอะ
อยู่ที่สุพรรณวันเดียวตายสามศพ
นี่นี่ที่ชาวบ้านเขาไปมุงมุงดูอะไรอะ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกลายเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นค่ะ
คนเสียชีวิตตรงจุดนี้สามศพในวันเดียวนะคะ
กู้ชีพกู้ภัยไปถึงแล้ว
เมื่อตอนเย็นทีมกู้ชีพของมูลนิธิเสมอกันกู้ภัยสุพรรณบุรี
ไปตรงคลองตาลายโอ้โห
อยู่ที่อำเภอสองพี่น้องที่สุพรรณเนี่ยนะคะนำร่างยายกับหลานเนี่ย
คุณยายคือคุณยายนกเข้ดีอายุหกสิบเจ็ดปี
ค่ะหลานหลานชายเจ็ดขวบเอง
น้องกฤษณะพันธ์ศรีต้องเอาขึ้นจากน้ำ

กว้างสักประมาณสิบเมตรแต่มันลึกสามเมตรไง

ส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่
เจ็ด นะคะ ให้แพทย์ชนสูตรสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่ง

คุณตาสามีคุณยายเนี่ยคุณตาสุวินเล่าให้ฟังบอกว่า
ตอนนั้นเนี่ยตัวตาเองออกไปทำงาน
ยายกับหลานคงจะชวนกันแหละมาตกปลาในคลอง
ทีนี้พอตากลับมาถึงบ้าน
เอ๊ะทำไมยายไม่อยู่ล่ะ
นี่เบ็ดนี่เบ็ด ใช่ตอนออกตามหาน่ะ
ก่อนจะเจอเบ็ดเนี่ยเจอมอเตอร์ไซค์อยู่ก่อนนะ
มอเตอร์ไซค์จอดอยู่ริมตลิ่งแล้วหลังจากนั้นเจอเบ็ด
เฮ้ยนี่เบ็ดของยายนี่นะ
ก็เลยมั่นใจว่ายายกับหลานเนี่ยคงจะมาตกปลาแล้วก็จมน้ำแน่เลย
รีบแจ้งกู้ภัยเลยนะคะกู้ภัยมาถึงก็งม
จนเจอร่างยายกับหลาน
แต่ว่าที่คนเขาบอกว่านี่มันเป็นอาถรรพ์หรือเปล่า
เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันมีอีกเหตุหนึ่งค่ะ
เพราะว่าคนจมน้ำเสียชีวิตคลองเดียวกันเลยนะคุณผู้ชม
เพียงแต่ว่าจุดที่ยายกับหลานจมอยู่ที่หมู่หก

อีกจุดหนึ่งอยู่ที่หมู่สิบค่ะ
คนที่เสียชีวิตเนี่ยก็คือคุณป้าอำภัยเดชกล้าหาร
ญาติของป้าอำภัยเล่าให้ฟังว่าป้าอำภัยก็ออกไปตกปลาเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าหน้ามืดเป็นลมหรือเปล่าอาจจะเสียหลักตกน้ำ
ทีนี้ป้าอำภัยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็เสียชีวิต
ชาวบ้านเขาบอกว่าคลองเดียวกันคนละหมู่ก็เหอะ

แต่บางส่วนเขาก็บอกว่าอุ๊ยอย่าไปโยงกับอาถรรพ์เลย
มันอาจจะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นก็ได้
ยังไงก็ตามค่ะจะมาทำอะไรริมคลองเนี่ย
ตกปลาจะมาตักน้ำจะมาเล่นน้ำ

แล้วอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำป้ายแจ้งเตือนนะ
ไม่อยากให้มีข่าวสลดแบบนี้อีกค่ะ
โอ้ลึกสามเมตรด้วยนะ โอ้แล้วผู้เสียชีวิตก็ ใช่

ใช่ค่ะคุณยายคุณป้าอย่างนี้